ส่วนเรื่องการเมืองวันนี้เราก็พยายามเดากันมาหลายวันนะครับว่า
อนาคตการเมืองของพลเอกประยุทธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
แต่วันนี้สองบุรพาพยักษ์เริ่มมีความชัดเจนทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
ว่าอนาคตเขาจะเดินไปด้วยกันหรือว่าแยกกันเดินติดตามจากรายงานครับ
ในที่สุดสองพยักษ์ก็เผยให้เห็นถึงกลยุทธ์ของสงครามตัวแทน
ตามตำราศึกที่ศึกษากันมาในโรงเรียนเสนาธิการทหาร
แบบไม่ต้องกักกันแล้วเพราะเวลาไม่คอยท่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีจะหลดปากกาเซ็นใบลาออกให้
พีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์จากที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
เพื่อมาเตรียมเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ส่งร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เป็นตัวแทนไปร่วมงานของสภาเครือข่ายประชาชนอีสาน
จังหวัดนครราชศรีมาหลังจากกบดานเงียบมานาน ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแล
ฝ่ายความมั่นคงนะครับ ท่านมีภารกิจด่วน นะครับเพิ่งทราบเมื่อวาน แล้วท่านก็ รีบสั่งการให้ผมนะครับ มา เยี่ยมเยือนพี่น้องมารับฟังปัญหา หากมองความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์
กับนายพีรพันธ์ต่างก็รับรู้ถึงการสอดประสานกับการกำเนิดของพรรครวมไทยสร้างชาติมาโดยตลอด
เช่นเดียวกันกับความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิทย์กับร้อยเอกธรรมนัฐ
เสมือนอากาศไม่จำเป็นแต่ก็ขาดไม่ได้
ดังนั้นเป้าหมายของทั้งสองเสือบุรพาพยักษ์จึงต้องการมือไม้ในการทำงานอย่างชัดเจน
เพราะศึกเลือกตั้งที่รออยู่เบื้องหน้านั้นหนักหนาสาหัส
ไม่เพียงต้องสู้กันเองเพื่อช่วงชิงอำนาจรัฐ
แต่ยังต้องรับมือกับพักคู่แข่งที่เคยเป็นพันธมิตรและฝ่ายตรงข้าม
ประกาศเสียงดังฟังชัดแล้วว่าจะเป็นแคนดิเดตเพียงคนเดียวของพัก
ไม่มีรายชื่อของบุคคลที่สองหรือสามอย่างแน่นอน
ตอนนี้ชัดเจนใช่ไหมว่าแคนดิเดตนายกภูมิใจไทยคือหัวหน้าคนเดียว
พูดถึงพักภูมิใจไทยใช่ไหมยังไม่ชัดอีกเหรอเนี่ย
ชัดมาห้าปีแล้ว ยังไม่ชัดอีกเหรอ?
หนึ่งเดียวคนนี้แหละครับนะครับหนึ่งเดียวด้วยนะ
ไม่มีสามคนนะ ถ้า ถ้าจะไม่ให้ผมเป็นแคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทย
ก็ต้องเปลี่ยนหัวหน้าพักภูมิใจไทยจากผม
ทำให้สองปอทั้งบิ๊กป้อมและบิ๊กตูยิ่งต้องทำทุกวิถีทาง
ไม่ว่าจะบนโต๊ะหรือใต้โต๊ะเพื่อโกยสอสอเข้าสภารอบหน้าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คน
เพราะนั่นหมายถึงสิทธิ์ที่จะเข้าไปชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
โดยมีสมาชิกวุฒิสภาทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนนั่งไขว่ห้างรอยกมือโหวตกันไว้อยู่แล้ว
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน